สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ถูกต้องทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะจันทร์ถึงพฤหัสก็แน่นอนค่ะ
หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพธงชาติ
ทั่วโลกเลยทีเดียวเชียวค่ะมาทุกวัน แล้วก็ Facebook Live ได้เลยนะคะ
อ้าวมีรีรันหลังเที่ยงคืนต่อไปในอนาคตมีของดีจะมาบอก
พี่มาทุกวันเหรอไม่น่าหนูเลยไม่ได้มา
โอเค มาข่าวแรกเลยของพี่เหมียวนะ ไม่จบไม่สิ้น
ต่อเนื่องตอนนี้เขาก็ออกมาแถลงข่าวเลยนะคะ
กับนัทเป็นผู้จัดครั้งแรกก็เจอข่าวนี้เลย
คือบอกว่าโดนดาราโดนเบี้ยวเข้าตัวนักแสดงประกอบนะฮะ
ต้องตามข่าวต่อไปว่าทำไมถึงไม่จ่ายต่อ
ยังไม่จ่ายต่อจริงไหมแล้วเอาไปทำอะไร

โอ้โหพี่อยู่ในวงการนี้ให้ไปโดนเบี้ยว

พี่เบี้ยวเขาสิ ไม่เพราะพี่จิกอย่างนี้จิกอย่างเงี้ย

ไม่พี่สายแฟชั่น

ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจคุณนัทคุณอ้ำว่าไม่ได้ทำมีทนายด้วยเห็นไหมทนายใคร ไม่รู้ละแน่

แล้วคนที่ไปบอกว่าคุณนัทคุณอ้ำเบี้ยวนะ

ก็มีไลน์ไปแล้วนี่ใช่ไหม ใครนะฮะคนไหนนะ
จากช่องฮอฮอ

ยังมีเบี้ยวอยู่เหรอ

อามาทายาทนี่รู้จักอินจันทร์ไหม

เป็นสยามแฝดนะคู่แรกเลยทีเดียว

ไซมีสไซมีสทูวินโอ้ย เป็นแฝดไซ
ครั้งนี้มาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้งแล้วนะ
เป็นรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าแล้วก็รุ่นที่หกแล้วเธอดู
แต่ถ้าแฝดนี่คือญาติของอินจัน
ใช่ ใช่เอางี้ อินจันทร์ทั้งหมดเลย

คนไทยนี่อาจจะยังไม่รู้จักอินจันทร์
อินจันนี่นะก็คือแฝดคนไทยนี่แหละนะ
ที่เป็นคู่แรกที่ตัวติดกันเลย

ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ติดกันเลยอย่างนี้เลยนะ

ซึ่งนานมากฝรั่งมาเห็น

ตามหัวเมืองต่างในอเมริกา

คุณคะได้เมียและตัวติดกันนะคะ

จนกระทั่งออกลูกออกเต้ามา
ออกมาปั๊บเนี่ยก็มานี่

หน้าตาไม่ได้เป็นไทยแล้วนะ

ไปแบบว่าได้กับฝรั่งด้วยกันต่อไป

คือถึง มีหน้าเป็นฝรั่ง ไม่ค่อยเหลือเชื้อ

เด็กเล็กแดงไม่รู้ก็จะบอกอยู่เนี่ยจะบอกอยู่เนี่ย

ร้อยคนรวมกันแล้วทั้งหมดสองร้อยคน

เขาบอกว่าทุกนะคะ

เขาจะมีเขาเรียกว่าประธานในงาน

จากแฝดสยามอินจันทร์เนี่ย

คือทุกสิ้นเดือน
ของเดือนกรกฎาคม
เขาจะเป็นการทุกปีเขาจะเป็นการจัดกัน

เนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับเป็นแฝดติดกันออกมาอีก
นี่ไงไม่เห็นมีเลย ไม่มีนะ

บางน้ำพึ่งพี่ก็มีที่ดินอยู่ที่นี่

ดีไม่ไปอยู่บางน้ำเปรี้ยว

ชมเสื้อพิธีกรสวยจังเลย
นะครับคือถ้าเกิดใครซื้อเสื้อนี้นะครับทางโรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
เขาก็จะได้เอาเงินที่ซื้อเนี่ยนะฮะไปสมทบทุนกันนะครับ
แล้วก็ซื้อเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจุฬา
ส่วนสำหรับของดิฉันที่ใส่อยู่นี้นะเป็นเสื้อสีฟ้าที่ไม่มีปกนะ
ก็เป็นของการประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติในโอ กาส สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นเสื้อฟ้าเป็นเสื้อสี ฟ้า ใน โอกาส ครับแล้วก็ มีต อืม
เชิญชวน เชิญชวนนะคะไปร่วมงานศิลป์ของแม่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะโดยไม่เสียค่าเข้าชมเลยหรือว่าติดตามการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีในวันศุกร์ที่สองสิงหาคมนี้นะคะสองทุ่มเป็นต้นไปดูได้ยาว
นด้วยมีโขนด้วย ตอนนี้มีงานเฉลิมพระเกียรติเยอะนะ
เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งวันแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากรณรงค์ให้มีการใส่สีฟ้า
ใส่ได้ทุกวัน นะคะเป็น สัญลักษณ์ก็ได้ หรือว่าเป็น สีฟ้าก็ได้เดี๋ยวบางคนจะซีเรียสอุ๊ยเดี๋ยวไม่มีสัญลักษณ์ไม่เป็นไรอยู่ที่ใจเรานะครับ อืมใจไปเถิด จริงๆให้พลึบเลยถูก ต้อง ถูกต้องนะครับ
โอเคมาข่าวโอลิมปิกดีกว่านะฮะนี่ อะ อยู่ไหนหน้านี้หน้านี้หน้านี้หน้านี้ข่าวกีฬาหน้านี้ นี่ เปิดโอลิมปิกบราซิลนะครับน้องเมย์ถือธงนะฮะคาดเปเล่จุดไฟ ดี กว่าอะไรง่วนง่วน ง่วนง่วน
จะเปิดเป็นทางการในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้เวลา สองทุ่ม เวลาสองทุ่มของเขานะ ก็วันนี้ โอ้โหเขาหลังเรา
ทุ่มของเขาเท่ากับเวลาเมืองไทยเนี่ยคือตีห้าถึงหกโมงเช้า ห่างกันเกือบเกือบสิบเอ็ดชั่วโมงสิบชั่วโมงนะฮะประมาณเก้าถึงสิบชั่วโมง
หน้าร้อนนี่จะจะสั้นลงถ้าหน้าหนาวจะสิบเอ็ดชั่วโมง ครับผมนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่า
เขาไม่บอก อันนี้ยังไม่รู้เขาบอกว่าเขาปิดความสุดยอดแต่มีการคาดหมายว่าน่าจะเป็นเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ใช่ไหมนี่เปเล่
เปเล่เป็นราชาลูกหนังโลกของบราซิล
ไหวไหม สำหรับขบวนนักกีฬาไทยนะฮะจะเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม จาก สองร้อยหก ชาตินะครับ
รวมถึงสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ถือทงไตรลงนะครับนำทัพให้กับนักกีฬาไทยเนี่ยนะฮะ
เข้าสู่สนามพิธีในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือน้องเมรัชนกอินทนนท์
นักตบลูกขนไก่ชื่อดังนะฮะของไทยเป็นมือวางอันดับสี่ของโลกนะครับ
แล้วเขาบอกนะฮะว่าสำหรับนักกีฬาไทยเนี่ยได้สิทธิ์เข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ครั้งนี้เนี่ยนะครับ
รวมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับห้าสิบสี่คนในสิบเจ็ดชนิดนะฮะ
มีเป้าหมายคว้าให้ได้หนึ่งเหรียญทองเป็นอย่างต่ำ อย่างต่ำ อ๋ออย่างต่ำ
ต้องได้หนึ่งเหรียญทองโดยหกชนิดนะฮะกีฬาที่มีลุ้นคว้าเหรียญทองได้แก่มวยสากลนะฮะ
ยกน้ำหนักเทควันโดแบตมินตันกอล์ฟและก็ยิงเป้าบิน
นี่ไง นี่ไง เราหวังว่าจะได้ทุกอันที่พูดถึงเลยนะ นะฮะ
แค่เหรียญเดียวเนี่ยเขาก็แบบ นั่นแหละ เป็นกีฬาที่ใหญ่สุดนะโอลิมปิกเนี่ย มวยมวยเมื่อวานเพิ่งเจอ
ถูกต้อง เรายังอยากไปเลย ใหญ่สุดนะ มีกอล์ฟด้วยเพิ่งได้เพิ่งได้แชมป์โลกมา
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

ซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลายนะฮะ
ก็ได้มีการไปนี่

คนดวงเห็งคว้ารางวัลปนไทยผลฟุตบอลโลก

มากกี้ ป๊อกนะฮะแพนเค้กนะครับ ป๊อก น้องกระแต แล้วก็

ถึงใจนางเลย อันนี้
อันนี้ ผมบอกเลยว่าที่นางใส่อย่างนี้มาเนี่ย จริง
เพราะนางต้องการให้เห็นลูกฟุตบอล

ไอ้บ้า มีความข้องใจของ

จะให้โยนไปรษณียบัตรระดับไหนดีคะ
ระดับข้างบนใช้มือจับอะไรอย่างนี้

ชุดนี้พี่จริงหนูเพิ่งได้เพิ่งได้เมื่อเช้าเลยนะคะ

เนี่ยเป็นบอลยูโร

พอดีเลย งงงงงง เออ

อย่าไปเน้นแหละอาเจียน
บรรยากาศมาก อาเจียนอาเจียนนะอาเจียนนะจ๊ะ อันนี้ดีกว่านี่น่ารักน่ารัก
นี่แหละค่ะจัดเต็มทั้งเรื่องรักกับขวัญใช่ไหมน้องขวัญ
เรายืนยันแต่งตัวนี่ก็จัดสูตรแดงสุดเก๋นะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหม ไม่รู้ไม่รู้
กูกำลังจะพูด โอเคโอเคโอเค ฟัง
แม่กูจะตบ ขอให้จับมือกันไว้เราต้องจับมือกันไว้เรากำลังจะโดนอะไร
ไม่เขาบอกอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยนะก่อนที่จะมาเนี่ยสามแซ่บนะเขาเนี่ยต้องเตรียมชุดเลย
ดูตั้งแต่เปิดเปิดสามแซบดูว่า background เนี่ยสีอะไรพื้นเนี่ยเป็นสีอะไรเข้าใจคำนี้ไหม
ไม่ทุกสีเนี่ยเขาจะทำยังไงให้ตัวเขาเนี่ยดูไม่จมแล้วก็ดูเด่นเขาก็เลยตกลงว่า
สีแดงมาลูนเลือดหมูแบบนี้นี่แหละอ่ามันจะ ทำให้เขาเนี่ยดูดีขึ้นมาได้ทันทีเลย ทีเดียว ต้องมารูนด้วย เออ นะฮะ นะฮะ นะฮะ ข้างๆกัน
นี่ข้างๆนี่แอนดริวก็มาดูนี่เลย มาเล่นเกมใบ้คำสามแซ่บกันไหม

คือคือคุณแอนดิวเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เขาไม่สนใจเรื่องของการบันเทิง คือเขา
เขาเออเขาไม่คือเขาเรียกอะไรเขาเป็นคนที่แบบ ไม่อ่านข่าว

ไปบางทีก็ปวดหัวกับบ้านเหมือนกันนะ อยู่อย่างเขาเนี่ย นี่พูด นี่พูดถึงตัวเอง เรื่องที่ยอดเยี่ยม เป็นเป็นเรื่องที่ เอออย่างพูดถึงมดดำเออ พูดถึง พูดถึงมดดำโอเค ไม่เราเราทำงานอย่างนี้เราก็ต้องรู้
นใจเลยนะยังมีคนนะโทรมาบอกเราเลยด้วย
โทรมาบอกว่า

ตอนที่เราอ่านข่าวน้องฤทธิ์น่ะฤทธิ์กับน้องเนยอะ
วันนี้มีคนโทรมาบอกว่าเธอลืมไปแล้วเหรอ
ว่าแม่ของน้องฤทธิ์เขาคือเพื่อนเธอคือสุรีไง

แสดงว่าถ้าเกิดพี่ม้ามีลูกเนี่ยก็อายุเท่าฤทธิ์แล้วเหรอ?

เออแล้วก็ตกใจโอ้ตายเออจริงตายตาย

แต่แอนดิวเป็นคนน่ารักแต่จริงแล้วผมชอบตรงนี้
ผมชอบเรื่องของเขามากนะเขาไม่ค่อยยุ่งเรื่องชาวบ้านอะ
คุณหนุ่มใส่อะไรก็หล่อคุณแม่มาน่ารักมากค่ะ
มีแม่ด้วย น่ารักมาก อย่าเจอตัวจริงนะ คนที่ชมเขาเนี่ยอย่ามาเจอตัวจริงเขา

งั้นก็มาอันนี้เลยณเดชน์กับยายานะคะ
คือเขาบอกว่ามีการสัมภาษณ์ณเดชน์ในนิตยสารเล่มหนึ่งณเดชน์ก็บอกว่า
มีแฟนแล้วหลายคนก็แบบน่าจะหมายถึงสาวยายาใช่ไหมฮะ

เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องภาพถ่ายแฟชั่นที่เขาว่า

ว่าคุณณเดชน์ให้สัมภาษณ์ว่ามีแฟนแล้วณเดชน์ตอบว่า
ก็ตอบแล้วนี่ว่าทุกคำตอบอาจจะไม่ใช่ความจริง
ถามว่ารวมประโยคนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไปหาเอาเองในเล่มนั้น

แล้วคนเลยมองว่าเป็นยาย่าณเดชน์ตอบว่า

อันนี้ย่าไงย่าอย่างเดียว
ณเดชน์แบบไม่รู้จะพูดยังไงครับก็ไม่ยอมตอบนะฮะ
ส่วนตอนนี้ยายาเขาติดอันดับนะคะหนึ่งในสิบแต่งตัวดี
ดาราแต่งตัวนำแฟชั่นเออติดโพลนี้นะฮะ
น้องก็บอกว่าดีใจค่ะจริงหนูเป็นคนที่แต่งตัวตามอารมณ์มาก

อันดับหนึ่งคือชมพู่อันดับ พี่มา เหรอ หนึ่ง

มีใบเตยด้วย อืมอืมอืม เออเออเออ
นี่แหละนี่แหละเขาก็คือเขาก็ไม่ตอบตรง
นี่ณเดชน์
ไม่ตั้งใจเห็นแต่เห็นวันนี้ครับปิดดีกว่าปิดปิดปิดปิด โถ่
ไปอ่านต่อแล้วอ่าเวลาวันนี้มีน้อยนะคะ
ในช่วงหน้าพระเอกลูกครึ่งโดนปลดฟ้าผ่า
จากละครที่เปิดกล้องไปแล้วและถ่ายไปแล้วด้วย

โดนปลดแล้วจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังจากปากของเจ้าของละครค่ะ ครับ สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใคร

ทัน มาดูข่าวนี้นะคะที่สักครู่ที่บอกว่า
มี ดาราลูกครึ่งคนหนึ่งเป็นระดับพระเอกเลยนะฮะ

ตามข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะคะคือ

โชว์วิรกรรมอวดผู้จัดและทีมงานนักแสดงแต่วันบวงสวง

นางเอกดีกรีนางงามนั้นต้องรอไม่ต่ำกว่า สามสี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
นนางเอกเอ่ยปากถามว่าทำไมต้องมานั่งรอ
สร้างความเอือมละอาให้กับทั้งทีมงานและผู้จัดเป็นอย่างที่สุด
แต่เขามาช้าแต่เขาก็บอกว่าเขาสุขภาพไม่แข็งแรง

ตายแล้วภาพนี้เราจะรู้ไหมว่าเป็นใคร

ไม่สนว่าจะเป็นใครเส้นไหนใดก็ตาม
ตอนนี้ก็ฮือฮากันเลยว่าเป็นใครกันเนี่ย

ในที่สุดก็เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ
ว่าเป็นน้องแฝด

กำลังมีผลงานละครเรื่องสะพ้ายกาฝากกับค่ายทีวีทันเดอร์

แล้วก็มีอีกเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรปากการังสีดำก็กำลังถ่ายทำอยู่

แล้วไงแล้วไงพี่ อ๋อเราได้
เราได้สอบถามไปนะฮะ

เลยพี่สอนรามก็บอกว่าแฟนไม่ได้มีอะไรเขาป่วยในโรคภูมิแพ้
ไม่เกี่ยวกับจะดันหรือไม่ดันคือคนไปบอกว่า

เรื่องสุขภาพไม่มีใครอยากป่วยหรอกมั้ง
แต่ว่าทางทีมงานก็คงจะรอไม่ได้นะฮะ

ยังไม่ได้มาแจ้งทางพี่สมรักว่า

แต่ว่าแจ้งว่าน้องป่วยเฉย

คือคุณพี่สมรักก็เข้าใจว่าการทำงานเนี่ย

ต่อมานะฮะทางเราก็โทรไปถาม

ว่าเจ้าของทีวีทันเดอร์ก็คือพี่โจ้

เกษรดอกไม้แพ้ความร้อน

แต่ข่าวออกมาว่าน้องแฟนไม่มีวินัย
ในการทำงานเราว่าคนของเรามาสายครั้งหนึ่งไม่เป็นไรหรอก

ถ้าเขาเหอขึ้นมาตัวแดงขึ้นมา
มันก็ต้องหยุดเราต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่
เพราะว่าเวลาออกกองคนเป็นร้อยอีกอย่างหนึ่ง

ตกลงเป็นแฟร์แล้วใช่ไหม เป็นแฟร์คือวินัยเนี่ยคุณไม่ใช่แล้ว

แล้วจริงผู้จัดการน้องแฟร์เขาบอกว่ามาสายจริง

สุขภาพจริงเนี่ยเหรออ๋อก็เป็นเพราะสุขภาพจริง
บอกว่าทุกครั้งที่น้องกินยาแก้แพ้เนี่ย

แล้วยังไงคือชีวิตมันก็ต้องทำงานว่
แล้วมันก็คือหนึ่งก็คือต้องออกจากวงการไป
คือตอนนี้ให้ไปรักษาตัว ต้องรักษาตัวก่อน

ค่ะแต่น้องกำลังพยายามหาเวลาไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องอยู่
ก็คงจะต้องไปคุยเพราะว่าจริงแล้วคนอยู่ในวงการบันเทิงอะนะ
ก็คือหนึ่งต้องรับให้ได้คือเรื่องการทำงาน
สองต้องรับให้ได้เวลาที่ถูกข่าวเขาเมาส์ถึง

ถ้าจะมารับไม่ได้ก็ควรจะออกจากวงการ เจอมาหมดแล้ว

ทำมาแล้ว ใครที่รับไม่ได้ ออกจากวงการบันเทิงไปซะ
เขาจะได้ไม่มีใครพูดถึงคุณอีก
ไม่พูดแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดถึงแฟร์ใช่ไหม

อันนี้ไม่เกี่ยวกับแฟร์เพราะแฟร์เขาพักแล้ว

โอเคไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ